ช่วงนี้เราจะว่ากันที่เรื่องประกาศของกรมศุลกากรที่ออกมา
ต้องบอกว่าเป็นดราม่าร้อนทั้งโซเชียลร้อนทั้งสนามบิน

เพราะว่าคนที่ต้องเดินทางต้องฟังให้ดีแล้วก็ต้องทำความเข้าใจ
ที่ประกาศว่าต่อไปนี้ถ้าเราเดินทางออกนอกประเทศ
เราพกโทรศัพท์มือถือไปพกกล้องพกโน้ตบุ๊กไป

เรื่องนี้มาทำความเข้าใจกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรคุณผู้ชม
กฎหมายนี้เป็นกฎหมายเป็นประกาศตามพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับใหม่นะครับ
ก็เป็นการปัดฝุ่นแทนพระราชบัญญัติศุลกากรปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ถูกยกเลิกไป
ก็ฟื้นกลับมาบังคับใช้ใหม่เข้มงวดกันใหม่
สาระสำคัญของพระราชบัญญัติฉบับนี้คือ
กรณีการเดินทางออกนอกราชอาณาจักรหรือนอกประเทศ
หากผู้โดยสารหรือคุณผู้ชมเนี่ย
พกของมีค่าอย่างเช่นนาฬิกากล้องถ่ายรูปโน้ตบุ๊กออกไปต่างประเทศด้วย
คุณผู้ชมจะต้องแจ้งต่อพนักงานสุรกากร
ก่อนเดินทางออกนอกประเทศหรือว่าเป็นการดีแคลร์
เพราะว่าอาจจะมีการสุ่มตรวจตอนขาเข้า
ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วจะได้มีใบสำแดงรายการติดตัว

ว่าคุณเอาอะไรออกไปคุณเอาอะไรเข้ามา
ซึ่งการสำแดงนี้ก็ยังไม่ถือเป็นมาตรการบังคับ
แต่ว่าให้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้เดินทาง
แล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ซึ่งจะมีประโยชน์ตอนกลับเข้าประเทศ

ก็จะมีการเอาไปแสดงต่อพนักงานสุรกากรได้
ขอรับการยกเว้นการเสียภาษีฐานะเป็นของใช้ส่วนตัวที่เราเอาออกไปใช้
แต่หากต้องนำติดตัวไปเป็นของใช้ปกติ
หรือว่าเป็นการใช้แบบปกติวิสัยเนี่ย
เช่นเครื่องประดับต่างที่คุณผู้ชมคุณสุภาพสตรีนิยมติดตัวออกไป

สำหรับผู้โดยสารขาเข้าสามารถนำเข้ามาได้โดยได้รับการยกเว้น
อันนี้คือเป็นของใช้ปกติวิสัย
จะต้องเป็นของใช้ส่วนตัวที่ใช้เองหรือใช้ในวิชาชีพ
และราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ
ทีนี้ก็มีอีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องของสินค้าปลอดภาษี
และต้องนำออกไปนอกราชอาณาจักร

หากมีการไปรับกลับมาที่สนามบินขาเข้าหรือถือกลับมา
แล้วไปผ่านด่านต้องสำแดงที่ช่องแดง
แล้วก็ต้องชำระภาษีอากรตามปกติ
อันนี้เป็นประกาศกฎหมายที่ออกมาล่าสุด
แต่ว่าจริงแล้วมันต้องปฏิบัติอย่างไรใช่ไหมคุณมิ้น
ซึ่งประชาชนยังรอคำตอบคำถามนี้
ว่าจะไปถามใครแล้วให้ใครตอบด้วยใช่ไหมฮะ